มาดูกันต่อนะคะกับดราม่าของคุณหนิงปณิตานะคะ
อย่างที่เราได้เคยนำเสนอข่าวไปค่ะ
เขาขนประทัดนะคะโอ้โหเยอะมากจริงค่ะ

วัดเจดีไอ้ไข่จังหวัดนครศรีธรรมราชนั่นเองนะคะ
หลังจากนั้นนะคะเพื่อนซีนะคะคุณมดดำค่ะ
คุณมดดำเนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์นะคะภาษาเพื่อนซีนะคะ
แต่ก็คือตักเตือนตามภาษาเพื่อนว่าอ่า
จากนั้นนะคะชาวเน็ตที่คิดตรงกันนะคะ
ก็พากันมาร่วมคอมเมนต์ทัวร์ลงคุณหนิงปณิตา
ล่าสุดนะคะเมื่อวานคุณหนิงได้ออกงานอีเวนต์นะคะ
ได้ออกมาเคลียร์เรื่องนี้ให้หายคล่องใจทุกประเด็นค่ะ
พร้อมประกาศออกสื่อนะคะว่าไม่ได้ทะเลาะกับมดดำ
ยอมรับนะคะว่ามีโทรไปถามเรื่องคอมเมนต์ค่ะ
แต่ทั้งคู่ก็รู้ดีอยู่ว่าเป็นคำพูดตักเตือนตามสไตล์ของเพื่อนนั่นเองค่ะ

จริงอย่าไปซีเรียสอะไรเลยค่ะ

ตัวหนิงเองหนิงไม่เห็นคอมเมนต์ด้วย
ไม่เห็นคอมเมนต์ด้วยเพราะคอมเมนต์มันยาวแบบเยอะมาก
มาเห็นก็คือหลังจากที่ลงเครื่อง
ก็คือมีแฟนคลับส่งมาให้ดูแคปลิงก์ข่าวส่งไปให้พี่มดดำ
แล้วบอกว่าว่ามาด่านิงทำไมอะไรอย่างนี้

มดก็โทรมาเมื่อไหว้แก
คือถ้าคุยกันเป็นภาษาเพื่อนมันก็อาจจะคุยกันแบบว่าภาษาแบบฮากว่านี้อะไรอย่างนี้
ฉันไม่ได้ไปเม้นต์ใครแล้วฉันแซวกันเล่นอะไรอย่างนี้
ไม่มีอะไรต้องโทรเคลียร์ใจเพราะหนิงเข้าใจในสิ่งที่ที่มดดำเขียน
คือมันไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นเรื่อง

คือนิงก็ได้ชี้แจงไปแล้วว่าจริงแล้วเนี่ยของนิงเองคือแค่สิบกล่อง
แล้วก็ยังมีคณะที่เราไปกันอีกหลายคน
คนที่สอนหนิงไหว้เขาก็สอนหนิงว่าให้ถือเคล็ด ให้ถือเคล็ดไว้
พอได้อธิบายออกไปแล้วหนิงว่าคนก็เข้าใจค่ะ ค่ะ เรียกว่าเคลียร์กันไป